ครับคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสามแล้วนะครับ
เป็นคนที่คุณผู้ชมคาดการคาดเดาเอาไว้หรือเปล่า
นี่ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรักษาราชการนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.
แล้วก็คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
วาระสำคัญคือการเสนอชื่อแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสาม
ต่อจากพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคมนี้
สำหรับผู้ได้รับการเสนอชื่อมีสองรายชื่อนะครับที่สำคัญคาดว่าจะถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็พลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรจน์นรต.
รุ่น สี่สิบ ในที่สุดครับในที่สุดที่ประชุมกตชนะครับ
มีมติแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสาม
ด้วยมติเอกฉันนะครับหกต่อศูนย์นะครับ
สำหรับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์หรือว่าบิ๊กเด่นนะครับ
เป็นแคนดิเดตในฐานะอาวุโสลำดับสอง
เหลืออายุราชการหนึ่งปีท่านจบนักเรียนเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสอง

จบปริญญาโทจากสหรัฐอเมริกาเป็นอดีตรองผู้กำกับการสอนอบางรัก
เป็นรองผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นรองผู้การอคฝ.
เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
บิ๊กเด่นเนี่ยยังเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
โดยเฉพาะเรื่องของการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่หลบหนีข้ามประเทศครับ